มีจังหวะนะครับกำลังจัดกำแพงกันอยู่

ได้ โยนบอลตรงนี้ให้กับทาง
ยกมือเรียกกันสองคนนะครับ

ครับตรงนี้บุรีรัมย์ขึ้นนำจากนั้นครับเกมซึมๆไปนะครับเจ้าบ้านแต่มาได้ช็อตสำคัญจุดโทษแหละครับ
เอริกโจน่าเปิดบอลยัดเข้าไปแล้วไปโดนแขนของเรบินซูลากาจังหวะล้มสกัดนะครับ
แล้วก็เป็นวิลเลียมป๊อปครับรับหน้าที่ยิงเข้าไปไม่พลาด หนึ่งหนึ่ง แต่บุรีรัมย์ครับมาได้ ประตูชัยนาที แปดสิบแปด ครับ
สุพนัทเปิดยัดเข้าไปนะครับแล้วเป็นลูคัสโพชาสกัดบอลพลาดเข้าประตูตัวเองนะครับ
บุรีรัมย์ชนะ สองหนึ่ง อยู่ในเส้นทางแชมป์ต่อครับ

ดรากอนปทุมวันกาญจนบุรีครับ
แพ้ลำพูน ศูนย์สอง สมุทรสงครามชนะลำปางนะครับ หนึ่ง
อายุทยายูเต็ดแพ้ประจวบไปศูนย์ต่อห้า
พิศนุโลกแพ้แบงคอกศูนย์ต่อสี่นะครับ
ราชบุรีเสมอกับหนองบัวศูนย์ศูนย์ก่อนจากนั้นครับ
ก็ต่อเวลายังหาผู้ชนะไม่ได้
เป็นราชบุรีชนะจุดโทษไป ห้าสี่ นะครับ
นครปฐมยูเนเต็ดแพ้ บี จี ปทุมไป สองต่อ

ก็เอาชนะขอนแก่นยูเนเต็ดไปสอง
รอบแปดทีมจับสลากหนึ่งกุมภาพันธ์และแข่งยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ
ติดตามเรื่องราวของบัวขาวบัญชาเมฆกันต่อครับ
ยอดนักมวยไทยก็ออกมาแสดงความภาคภูมิใจของศิลปะแม่ไม้มวยไทยอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากเกิดดราม่าระหว่างกุลคแมร์นะครับ
ซึ่งกัมพูชามองว่าเป็นรากฐานของกีฬาประจำชาติไทยนะครับ
และแน่นอนครับบัวขาวเนี่ยก็ได้โพสต์ถึง ห้า สิ่งที่น่าภาคภูมิใจในมวยไทย
เขาบอกจงภูมิใจในชาติไทยที่มีศาสตร์และศิลป์แห่งมวยไทยตั้งแต่การไหว้ครู
รูปแบบการฝึกนะครับอย่างมีระบบตลอดจนทักษะแม่ไม้มวยไทยในแขนงต่าง
เป็นภูมิปัญญาของบรรพชนไทยเรานะครับ
คิดค้นขึ้นมาที่สำคัญนะครับ
วิชานี้ก็ยังเกิดขึ้นในการกอบกู้เอกราชปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาแต่โบราณ
อย่าลืมว่ามีมวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติที่ต่างชาติทั้งโลกยอมรับจงช่วยการรักษาเอาไว้
ลองช่วยกันคิดดูนะครับว่าจะอนุรักษ์กันอย่างไร
แม้แต่การสนับสนุนดูหรือว่าชมก็ถือว่าช่วยกันรักษาไว้แล้วครับ
และจัดในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมก็มีการเผยภาพแมสคอตในการแข่งขัน
มีภาพของกีฬากุลคแมร์นะครับถูกเผยแพร่มาด้วย
ยืนยันว่ากีฬาชนิดนี้จะไม่เปลี่ยนชื่อเป็นมวยไทยอย่างแน่นอน
ก็กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันยกใหญ่นะครับ
จากว่ากัมพูชามองว่าเป็นรากฐานของมวยไทย
และก็ไม่สนว่าสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นอนาชาติ
จะประกาศแบนทุกชาติที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในซีเกมครั้งนี้ก็ตามครับ